เรื่องของนักเรียนนักเลงเนี่ยมันแก้กันไม่จบสักที
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าประกาศศักดายิงกันลั่นสนั่นลาซานเลยค่ะ
เอาปืนมาไล่ยิงกันกลางซอยลาซาน
คนหนีตายมีชาวบ้านได้รับลูกหลงบาดเจ็บด้วย
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้คุณผู้ชมดู

ผมยาวกระเซอะกระเซิงวิ่งถือปืนไล่ยิง
แล้วนี่มีอีกคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ตามมารูปร่างทวมหน่อย
เหตุการณ์ที่เป็นแก๊งเด็กนักเรียนอาชีวะค่ะ
ใช้ปืนไล่ยิงกลุ่มคู่อริ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บห้าคนด้วยกัน

เขาเอาภาพวงจรปิดไปตรวจสอบประวัติแล้ว

ที่เป็นคนนี้ร่างทวมคนหนึ่ง
กับผมยาวคนนึงที่ยกปืนยิงเนี่ยนะ

มือปืนผมยาวในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นพี่ด้วยนะ
มาประกาศศักดาแทนรุ่นน้อง

ของนักเรียนช่างกลสองราย

ไม่เป็นไรรู้ตัวคนก่อเหตุหมดแล้ว
ทั้งจะคนอ้วนทั้งจะคนผอมผมยาวเนี่ย

จำนวนนี้เป็นนักเรียนอาชีวะชื่อดังย่านบางจากค่ะ

อ้วนที่ร่วมก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่ากำลังตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเป็นรุ่นพี่แถวบ้าน
หรือเป็นรุ่นพี่สถาบันเดียวกันที่เรียนจบออกไปแล้ว

ตำรวจโรงพักบางนาไปตามจับตัวทั้งสองคนนี้แล้วนะคะ

ว่าหนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ตามเพื่อนบ้านในกลุ่มเดียวกัน
รอละกันไม่เป็นไรอีกไม่นานค่ะ
ตำรวจน่าจะตามตัวเจอแล้วก็จับตัว พฤติกรรมน่ากลัวนะดูแบบหมายเอาชีวิตเลยอะ
คือคุณจ่อยิงกันแบบนี้ได้ยังไงแล้วนี่คือกลางวันแสก
คุณเห็นไหมว่ามีเด็กยืนอยู่มีผู้ใหญ่คนสูงอายุกลางวันแสก
ก็เป็นซะอย่างนี้นะรุ่นพี่และรุ่นน้องเขาก็เรียนแบบอะ